ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ตอนนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่
มันจะมีพวกพลุดอกไม้ไฟออกมาขายใช่ไหม

แต่ตรงนี้คือไม่ได้ทำพลุกับดอกไม้ไฟแบบสวยงาม

ปรากฏว่าบ้านนี้น่าจะลักลอบทำมันแหละ

ปุ้ยคุณผู้ชมฮะมันไปไกลประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่สอง
ตะบนสาราขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับ
เป็นบ้านไม้สองชั้นยกพื้นสูงนะฮะ

อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังเสียหาย
มีเศษพลาสติกของประทัดลูกบอล

ตกกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เลย
พลตำรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพาณิชย์นะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมด้วยพันธบทเอกทัชชัยทิพเนธ
แล้วก็กู้ภัยร่วมใจสวนแตงไปตรวจสอบ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางกิมเลี้ยงมารสีอายุ สี่สิบสี่ ปีเธอเป็นเจ้าของบ้านครับ
มีบาดแผลฉีกขาดแล้วก็รอยถูกไฟลวกตามร่างกายนะ
อาการสาหัสฮะ กู้ภัยเนี่ยรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
นอกจากนี้ยังมีบ้านใกล้เคียงนะครับได้รับความเสียหายกระจกหน้าต่างนี่
แตกพังหมดนะครับ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
แม่ลูกสามีเนี่ยออกไปทำงานรับเหมานางกิมเลี้ยงเนี่ยคงจะอยู่ข้างล่างฮะ
แล้วก็ทำงานบ้านอยู่ส่วนลูกสาวเนี่ยอยู่ชั้นบน
ดูไม่รู้เลยว่าสภาพเดิมเป็นยังไงถ้าไม่ไม่เอารูปถ่ายมาดูบ้านหลังนี้
ชาวบ้านได้ยินเสียงรีบวิ่งมาดูครับแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ขณะที่นายวินัยชิววงนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอก
เคยเตือนแล้วคุณนักข่าวเคยเตือนแล้วบ้านหลังเนี้ย
บอกมันจะอันตรายนะมันผิดกฎหมายนะ
ก็ยังแอบทำกันอยู่ครับ ค่ะ
ระเบิดดีนี่เองใช่ครับมันคือระเบิดดีนี่เองแหละครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีระบุว่า

แต่ตอนเกิดเหตุนางกิมเลี้ยงน่ะคงไม่ได้

ถ้ากำลังบรรจุอยู่นะคุณลสลินคุณผู้ชมฮะ
มันจะแรงกว่านี้มันจะแรงกว่านี้
เอาฝากเตือนเลยตำรวจเขาใช้โอกาสนี้

ใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

การเล่นพลุดอกไม้ไฟ
หากใครฝ่าฝืนนะครับจะถูกดำเนินคดีนะครับ
และอยากจะให้ดูกรณีนี้เป็นตัวอย่างนะครับ

โอ้โหบ้านมันยัง สลายไปทั้งหลังอะว่างั้นดีกว่า
ผู้บาดเจ็บเนี่ยหรือเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือ
รับ นะครับรับ ตัววัตถุ
ก็เรียกตัวดินผสมนะเอามาบรรจุ
มาทำเป็นพลุปิงปองนะครับ
ผู้ไล่เขาเรียกว่าผู้ไล่นกช่วงนี้มันช่วง เทศกาลปีใหม่
เพราะฉะนั้นทางตำรวจเราก็กวดขันเข้มงวด
เรื่องการจุดพลุจุดประทัดไฟทุกอย่าง
ท่านดูตัวอย่างข้างหลังแล้วกันนะครับ
ขนาดมีแค่พลุ นิดเดียวนะระเบิดทั้งหลังแล้วก็บาดเจ็บ

วันนี้เขามีการแชร์ภาพเหตุการณ์กันนะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ จำได้ไหมจำได้ไหมเหตุการณ์ใหญ่ ค่ะ
บังเอิญมันไปตรงกับวันที่โรงงานทำพลุ
ระเบิดที่ตะบนสวนแตงเนี่ยเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นมีคนตายสองศพไง
อันนั้นก็เป็นจุนเหมือนกันนะครับ
บ้านทั้งหลังหายไปเหมือนกันตอนนั้นนะฮะ
เมื่อแปดปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ระมัดระวังกันด้วยต้องระมัดระวังนะคะ